เมื่อกี้ดูเรื่องของไอเดียการแต่งกายใช่ไหม
ย้อนกลับมาดูการแต่งกายของชาวอีสานกันหน่อย
เพราะว่ากลุ่มของชาวอีสานในประเทศไทยนะคะ
เขาจะเรียกว่ากลุ่มชาติภัณฑ์หนึ่งชื่อว่าชาวภูไทย
กลุ่มชาวภูไทยเนี่ยมีชุดที่สวยงามจริง
แล้วเขาก็จะกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างนะคะ
และแต่ละพื้นที่เขาก็จะได้รับอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมด้วย
คนกลุ่มเหล่านี้เขาจะมีการแต่งกายอย่างไร
วันนี้จะพาไปชมจากรายงานนี้ค่ะ
หญิงสาวชาวภูไทยของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์
กำลังขมักเขม้นกับการแต่งหน้า
เพื่อเตรียมตัวสำหรับการฟ้อนภูไทยสามเภา
การแสดงท้องถิ่นของกลุ่มชาติภัณฑ์ในแถบภาคอีสาน
ภูไทยสามเผ่าเป็นการฟ้อนรำที่ชาวภูไทย
คิดค้นขึ้นเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง

ก็จะได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป
โดยในประเทศไทยมีชาวภูไทยอยู่สามเผ่า
คือภูไทยกาลสินภูไทยสกลนคร

ชาวภูไทยกาลสินมีความโดดเด่นที่เครื่องแต่งกายเป็นหลัก
โดยจะใส่เสื้อสีดำคลิปชายผ้าด้วยผ้าทอลายขิด
และนุ่งผ้าถุงมัดหมี่ที่มีลวดลายที่แตกต่างกัน
ซึ่งการฟ้อนรำของสาวผู้ไทยกาลสิน
ได้รับอิทธิพลผสมผสานมาจากการเสริงบ้างไฟ
จึงกลายเป็นท่าบรำที่อ่อนช้อย
ไปพร้อมกับทำนองบรรเลงเพลงที่สนุกสนาน
สำหรับชาวภูไทยสกลนคร
ก็จะมีลีลาการฟ้อนรำที่สนุกสนานกว่าทุกเผ่า
โดยมีการสวมเล็บปลอมประดับปลายเล็บด้วยพู่ไหมพรมสีแดง
ส่วนท่าบรำได้รับอิทธิพลมาจากการฟ้อนเล็บทางภาคเหนือ
แต่เน้นจังหวะบันเลงเพลงที่สนุกสนานเป็นหลัก
ทำให้ผู้พบเห็นต้องลุกขึ้นมาฟ้อนรำไปพร้อมกัน
การแต่งกายของชาวภูไทยสกลนครเป็นไปอย่างเรียบง่ายที่สุด
โดยใส่เสื้อสีดำนุ่งผ้าถุงและห่มผ้าเบี่ยงสีแดง
ส่วนมวยผมนั้นจะถูกประดับด้วยดอกไม้สีขาว
ส่วนชาวภูไทยนครพนมจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภูไทยเรนู
เพราะคนส่วนใหญ่มีลกลากอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
ซึ่งเป็นเผ่าภูไทยที่มีท่ารำอ่อนช้อยอ่อนหวานที่สุด
การแต่งกายของภูไทเรนูจะสวมเสื้อสีน้ำเงินคอตั้งคลิปแดง
ห่มสบายสีขาวและประดับร่างกายด้วยเครื่องเงิน
โดยจะกล้าวผมสูงทัดดอกไม้สีขาวไว้ด้วยเช่นกัน
ซึ่งในปัจจุบันนั้นการฟ้อนบรำภูไทยสามเภา
ถือเป็นการแสดงที่หาดูได้ยาก
และสถาบันการศึกษาที่นี่
ก็พยายามประยุกต์วัฒนธรรมเก่าแก่ของชาวภูไทย
มาบรรจุอยู่ในวิชานาฏศิลป์
เพื่อให้นักเรียนได้ซึมซับกับรากเง่าในอดีตของตนเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน